เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรสินตามกันมาสองวันนะครับ
พระลุนวัยเจ็ดสิบสองปีท่านถูกทำร้ายถูกฟันเนี่ยยี่สิบสามสิบแผล
มรณภาพอยู่คาวัดที่วัดป่าภูปอตะบลนาตานอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสิน

คือในที่เกิดเหตุวันที่ไปเจอศพของพระลุนที่ลานวัดเนี่ย
มีพระร่วมวัดอยู่รูปหนึ่งชื่อพระกรกฎ
หรือว่าพระจรรย์นะแต่เรียกกันว่าพระกรกฎ

นี่ฮะพระกรกฎเนี่ยบอกโอ้ยผมได้ยินแต่เสียงเขาทะเลาะกับใคร
ไม่รู้มาที่วัดสองคนเหมือนกับมาทวงหนี้กัน
เช้าตื่นมาเอาตายซะแล้ว แต่พระกรกฎเนี่ยมีร่องรอยบาดผงบาดแผลบาดนิ้วอะไรด้วย
มีเลือดมีอะไรติดอยู่ด้วย บอกไปปอกมะม่วง
แล้วบังเอิญเดินสะดุดแม่ล้มมีดมันมาทับโดนแขนพอดีเนี่ย
หลายสิ่งหลายอย่างฮะเอาเป็นว่าล่าสุดพระกรกฎยอมรับสารภาพแล้วว่า
ทำร้ายพระรุนจริง ฟันเขาจนเขามรณภาพจนเขาตายอะ
นี่ก็เรื่องของคนอายุเจ็ดสิบสองนะฮะ ใช่แล้วเป็นพระอยู่นะคะ
ยังเป็นพระอยู่ขณะที่ก่อเหตุนะคะถูกต้องฮะ
นี่ฮะถูกเค้นสอบอย่างหนักอยู่สองวันสุดท้ายยอมรับสารภาพครับ
คือตำรวจเนี่ยเขามุ่งมาตรงพระกรกฎอยู่แล้ว
แต่เขารอแค่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าตอบคำถามเนี่ยวกไปวนมามันแบบ

ครับอืมนี่ฮะโอ้โห พระลุนสุมมาตรวัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
มรณภาพนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบเก้าตุลาคม
ช่วงเช้ามืดนะฮะที่ไปเจอศพของท่านนะครับ
ถูกฟันเข้าตามศีรษะใบหน้าแขนข้อมือเนี่ย
แผลสพท่าคันโทก็สอบพระกรกฎพระร่วมวัด
วัยเจ็ดสิบสองปีสอบเค้นอย่างหนักอยู่หลายวันนะฮะ
สุดท้ายวันนี้เนี่ยยอมรับสารภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ถูกจับศึกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะฆ่าคนตายนี่อาบัติประชิกนะครับ
โอ้โหความจริงไม่ต้องจับศึกหรอกพ้นจากความเป็นพระไปแล้วตั้งแต่วันที่ก่อเหตุอะ
คือพระกรกฎสารภาพว่าตีสองของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
ตอนนั้นพระลุนซักจีวรอยู่ในห้องน้ำด้านหลังกุฏิ
พระกรกฎเนี่ยบอกว่าแอบไปใช้มีดอิโต้เนี่ยฟันใส่ท้ายทอยก่อนสองครั้ง
จะไปขอความช่วยเหลือจากพระที่อยู่ในวัดที่อยู่กุฏิด้านบน
กรกฎบอกว่าถือมีดอิโต้วิ่งไล่ไปฟันซ้ำอีกหลายครั้ง
ทั่วตัวไปหมดทั้งศีรษะร่างกายแขนขาข้อมือ
จนพระรุนเนี่ยล้มลงตรงบันไดหินทางขึ้นลงกุฏิเป็นลานอยู่ตรงนั้น
ด้วยความแค้นใจแล้วก็ไม่มั่นใจว่าพระรุนเนี่ย
มรณภาพแล้วหรือยัง ก็เลยเดินกลับไปหยิบจอบมาฟันซ้ำอีก สามสี่ ครั้ง
นี่อายุเจ็ดสิบสองกันแล้วนะฮะเป็นพระด้วยถามว่าทำแบบนี้ทำไมอะไรจึงโหอะไรจะแค้นอะไรขนาดนี้
พระกรกฎผู้ต้องหาอ้างว่าชนวนเหตุเนี่ยเกิดจากความแค้นสะสมอันนี้เขาอ้างนะฮะ
บอกว่าถูกพระลุนด่าทอเป็นประจำครั้งล่าสุดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ
นะแต่พอพระชัยนรงค์กับพระรุนไปบินทบาทกลับมา
ก็จะถูกต่อว่าเพราะว่าจะไปแบ่งอาหารดี
กลับไปที่กุฏิตัวเองครั้งละมากอะไรประมาณอย่างนี้
ขณะที่สอบปากคำเนี่ยลูกชายของ นายกรกฎแล้วนะ
ลูกชายของนายกรกฎก็มาเยี่ยมพ่อ
บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องเมื่อเช้าหลังจากพ่อโทรไปบอกว่า

ก็เลยเอาข้าวเอาอาหารเนี่ยมาให้พ่อที่โรงพักนะฮะ
แล้วต้องกลับไปเอายาโรคหัวใจมาให้ด้วยนะครับ
เพราะว่าพ่อนี่มีอาการคล้ายกับโรคหัวใจจะกำเริบ
ส่วนเรื่องของพ่อเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้ก็ทำใจ

ที่เหลือก็เดี๋ยวเตรียมยื่นเรื่องขอประกันตัวอะไรก็ว่ากันไป
ไม่ได้คุยครับเขาอยู่ข้างในครับ ไม่แล้วเบื้องต้นนี่เขาบอกเขาทำไปทำไมครับ ผมเนี่ย เราได้

เพราะอะไร และอันนี้อยู่ในขั้น
อยู่ครับ เตรียมในเรื่องของการประกันตัว ก็อยู่บ้านมี

มากมาย ปกติ พูดคุยกันไหมคะพี่เมื่อกี้ว่าแบบมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย

เขามาก็รู้เลยเขาก็

คือตำรวจเอาหลวงตามาตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะพี่ อืม
บอกว่ามาก็รู้เลยแล้วเป็นพอรู้แล้วมันช็อกไหมอะไรแบบนี้ครับ
ไม่ก็ทำไมครับรับสภาพครับ
คือเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่เกิดเหตุวันแรกอะฮะที่ วัดป่าภูปอที่กาฬสินธุ์ที่นี่มีพระอยู่สามรูปนะนี่คือพระกรกฎ แล้วก็พระลุนที่ท่านมรณภาพอยู่กุฏิใกล้กัน อีกรูปนึงเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดท่านอยู่กุฏิด้านบน
พระกรกฎบอกโอ้ยมีคนมาหาพระรุนสองคนเป็นผู้ชายแล้วเขาคุยกันเถียงกันเหมือนกับทวงหนี้กัน พระรุนแกไม่ใช้หนี้แกติดเงินเขาสองสามหมื่นแล้วก็ เหมือนกับเจ้าหนี้เขารู้ว่าไปถูกลอตเตอรี่มาอีกแล้วไม่ใช้หนี้อะไรประมาณอย่างเนี้ยทีเนี้ยถ้าย้อนไปดูพิรุธในคำให้สัมภาษณ์หรือว่าคำให้การกับตำรวจของพระกรกฎเนี่ยนะฮะ อ่าเริ่มแรกเนี่ยบอกว่าเขาคือคนพระกรกฎเนี่ยบอกว่าเป็นคนแรกที่ไปเจอศพของพระรุน
ทีแรกได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือกลางดึกก่อนแต่ไม่กล้าออกมาดูมันมืดแล้ว
พอเช้ามืดออกมาเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นด้วยตอนนั้นเดินไปเหยียบกับเท้าคนก็เลยก้มลงไปดู
เป็นพระรุนนะทีแรกยังไม่มรณภาพพยายามขอความช่วยเหลือกระอักเลือด
เลือดจากปากเนี่ยกระเด็นใส่หน้าตัวของพระกรกฎด้วย
ทำให้หน้าเนี่ยมีละอองเลือดติดอยู่
อะไรประมาณอย่างนี้เขาจะหาเหตุผลของเขาไปหมด
ระหว่างให้สัมภาษณ์พระกรกฎเห็นรถตำรวจมาจอดที่วัด
หันไปบอกลูกชายบอกให้รีบไปเอารถมารับทันที
บอกต้องไปโรงพยาบาลตอนนี้แน่นหน้าอก
พอตำรวจเดินมาหานี่แบบถึงกับซุดลงพื้นเลยนะฮะ เราใส่แว่นไหม ใส่แว่นแล้วตอนเราก้มลงไปเป็นไงครับก้มไปดูที่เขาก็อักเลือดมา ใส่อยู่ โอ้ตอน ตอนอันแรก
ปีนหน้าต่างออกมาไม่ไม่ใส่ ไม่ใส่ อ๋อไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมครับ สรุปตอนเดินไปได้คือไม่ได้ใส่ ครับ ตอน แล้วก็ตอนมามามาก้มดูศพนี่ก็ไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมครับ ไม่ใส่

นี่ฮะพระกรกฎให้สัมภาษณ์นักข่าวทุกวัน
ภาพในวันนั้นเป็นลักษณะของพยานคนสำคัญ

ทุกคนก็เชื่อเอ๊ะท่านเป็นพระเนอะบวชมาตั้งนานเนอะ

นี่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยจนรถตำรวจมาถึง

โกหกด้วยฆ่าคนตายด้วย

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจไปเจอแว่นสายตา
ตกอยู่แถวจุดพบศพของพระรุนเนี่ยอันหนึ่ง
ค่ะแล้วตอนนั้นมีพระกรกฎรูปเดียวที่ใส่แว่น

ติก็ถามเอาแล้วที่ใส่อยู่แกบอกอ๋อมีสองอัน
อะไรของแกก็ไม่รู้คือแกตอบวกไปวนมานะครับทุกผู้ชมครับ

คือกู้ภัยเนี่ยเขาบอกตอนจะเก็บศพพระลุนเนี่ย
ไปเจอกับพระกรกฎเดินไปที่ศพพร้อมกัน
แว่นตาตกอยู่ถามว่าแว่นใครตกอยู่
พระกรกฎรีบบอกของตัวเองแล้วก้มลงเก็บ
แต่ตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกไม่ได้ใส่แว่น

ตำรวจเขารู้หมดเนอะเอาจริงเนาะการให้ข้อมูลอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวลองย้อนฟังไปไปฟังเสียงของชาวบ้าน
หรือว่ากู้ภัยในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะแล้วมีพระอยู่สามรูปเนี่ย
มีพระกรกฎรูปเดียวที่ใส่แว่น

พระกรกฎบอกว่าอ๋อมีผู้ชายสองคนเห็นว่าเขามาทวงหนี้พระรุน
คือตำรวจเขาจับพิรุษได้ตั้งแต่ต้น

ใช่แล้วสุดท้ายก็โอ้โหใช่จริง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากคุณภาคภูมิ

ไม่น่าเชื่อ เออ พระที่บวชมานานนานอายุเจ็ดสิบสองแล้วจะมาก่อเหตุ ใช่

บอกแค้นถูกต่อว่าแต่อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะฮะ

ว่าทางพระที่มรณภาพเนี่ยชอบมาว่าเรื่องไม่ออกบินทบาท
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกนะคะก็พ้นจากความเป็นพระโดยปริยาย
เพราะว่าฆ่าคนตายแต่เขาก็มีการทำพิธีให้มีการศึกให้อะไรแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพท่าคันโทค่ะ
ก็ได้นิมนต์พระครูชัยวงศพลเจ้าคณะอำเภอท่าคันโท
มาที่โรงพักทำพิธีลาศิกขาให้ขาดจากความเป็นพระสงฆ์นะคะครับ
ตอนนี้ก็เป็นนายกรกฎแล้วนะ นายกรกฎเสนาริส
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
นี่อายุเจ็ดสิบกว่าข้อหานักเลยนะคะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วนะใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่วัดนิดนึง
ชาวบ้านเป็นร้อย มารวมตัวกันตั้งแต่เช้า ครับ

ไหนจะลูกไหนจะญาติของพระลุนไหนจะชาวบ้านในพื้นที่

นี่ค่ะชาวบ้านตะโกนด้วยความโกรธแค้นนะคุณผู้ชม
พอตำรวจนำตัวนายกรกฎมาปุ๊บโอ้โหเสียงกรนด่าแบบ
คุณผู้ชมลองฟังดูเองก็แล้วกัน นี่คือตามมาทันตรงนี้ อ่าแล้วก็ล้มนอน ขึ้นไปนิด ตรงนี้เลย ล้มตรงนั้นเหรอ หงายหงายอันนี้เลือด หงายเลย หงายเลย แล้วมีดทำไง โอเคแล้วมีดทำไง ฟันต่อยฟันที่แขนเอาแขนเราบังเหรอ มีมีดมีดเขา

ครับ พอโยนมีดทิ้งแล้วก็ไปเอาจอบมาอีก ครับ
อะมาอีกทีหนึ่ง อะพอละพอละ

อันนี้คือจุดที่แว่นตาตกหล่นตอนที่กำลังทำใช่ไหมแล้วเรากลับมาเอาตอนเช้า โอเค ครับ ไม่แน่เถอะ ปวดขากับบินบาดว่าสู้เจ้ากิน มุกควายไก่เขาไอ้น้ำ

เจ้าอยู่กระดอกกระเดีย ไปม่นเจ้านู้เจ้านี้ก่อนจะออกพรรษาเจ้ากับวันนี้ เจ้า

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูดูบรรยากาศคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
เสียงตะโกนสาบแช่งจากชาวบ้านในพื้นที่ ชาวบ้านเขาเคยมากราบมาไหว้เนอะ
เคยเคารพสัทธาพระแล้วกลายเป็นว่ามาก่อเหตุโอ้โห นี่ค่ะ
การทำแผนเนี่ยนะคะก็มีพลตำรวจรีวรวัตรมะลิ

ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินมาคุมการทำแผน
ตั้งแต่จุดแรกที่เป็นบริเวณห้องน้ำ
ที่นายกรกฎถืออิโต้เข้าไปฟันพระรุนที่ไทยทอยด้านหลังสองครั้ง
จุดที่สองค่ะก็คือที่หน้ากุฏิ

แต่นายกรกฎก็ตามมาเอาอิโต้ฟันซ้ำ
จุดที่สามที่หน้ากุฏิอดีตพระกรกฎนะคะ
ที่พระรุนวิ่งหนีออกมาจากกุฏิ
แต่ถูกนายกรกฎวิ่งตามมาฟันอีก
คุณผู้ชมลองดูเนี่ยฟันไปกี่รอบเนี่ย
จุดที่สี่บันไดหินที่พระรุนวิ่งหนี
แต่นายกรกฎตามมาฟันซ้ำอีกหลายครั้ง

รุนวิ่งหนีไปตรงไหนตามไปฟันซ้ำ
พระรุนหนีไปตรงไหนตามไปฟันซ้ำ
แล้วสุดท้ายไปหยิบจอบมาฟันซ้ำตรงนี้คือเสียชีวิตเลย
จุดที่เอาจอบมาฟันซ้ำอะค่ะ
จุดที่ห้าก็คือกุฏิของอดีตพระกรกฎหรือนายกรกฎตอนนี้นะคะ
หลังก่อเหตุเอากุญแจไปล็อกหน้าห้องตัวเอง
เอาขวดเหล้าขาวไปวางไว้ที่หน้ากุฏิพระลุน

หาว่าเขาเนี่ยกินเหล้าอยู่กับคนที่มาทวงหนี้
เอาขวดเหล้าขาวไปวางไว้หน้ากุฏิพระรุน
แล้วถ้าเป็นล็อกหน้าห้องตัวเองเอาไว้

ปีนเข้าห้องทางหน้าต่างนะคุณผู้ชม

นายกรกฎบอกว่าสาเหตุที่ทำไป
เพราะว่าโกรธแค้นที่ถูกต่อว่าตลอดเลย
หน้าญาติโยมถูกต่อว่าตลอดเลย
โดยเฉพาะถูกต่อว่าว่า
ชอบเก็บอาหารเอาไว้เองเป็นจำนวนมาก

ที่รับไม่ได้เป็นฟางเส้นสุดท้ายคือ

เขาด่าตาอย่างเงี้เหรอ ด่าเรื่องอะไรอะคะ

เช้าตอนเช้าฉันเข้าทุกวัน
ครับ ด่าต่อหน้าญาติโยม
ต่อหน้าญาติโยมเขาบาดเจ็บ

ครับ อาหารมาเยอะ

ที่ทำให้ตารู้สึกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้าย

ที่ตัดสินใจฆ่า

แบบนี้ อันนี้ด่าเมื่อไหร่อะตา ด่า
สาม

จากวัดไหม ก็บอกให้

ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
กล่าวอ้างว่าพระรุนไปว่าเขาอะไรแบบนี้

ชาวบ้านบอกเลยว่าเอาจริง
เกิดเหตุแบบวันแรกที่เป็นข่าววันแรกไม่มีใครสงสัยอดีตพระกรกฎเลยนะ
ครับ ไม่มีใครสงสัยจริง
พระลุนเป็นคนแบบหาข่าวหาน้ำไปเดินบินทบาทเอาอาหารมาให้
เพราะว่าตัวเองเหมือนกับไม่แข็งแรงใช่ไหม
จริงแล้วไม่ใช่ไม่แข็งแรงหรอก
เดินได้ปกติแต่ชอบทำตัวให้คนอื่นสงสาร

ไม่ยอมบินทบาทเองทำตัวเป็นเดินไม่ไหวหรืออะไรแบบนี้

เนี่ยแข็งแรงไม่แข็งแรงขนาดโอ้โหไปฟันเขา อืม
ตั้งกี่แผลไล่ ทั่ววัดเลยอะ
บาทใส่มาวัดตลอดเนาะก็บ่คิดว่าเราสิใจดำอำมหิตปานนี้
บ่ได้สงสัยล่ะคือว่าตะคนนอก คือว่าตะคนเป็นคนอยาก
คนอย่างมาทำลายป่นเอาเงินเอาอย่างจังสี่ล่ะไม่ได้สงสัยคนที่แรกนะ
มารู้แล้วก็เสียใจผิดหวังบักคักเลย
หมู่แม่ก็เอาของมาถวายคือเก่ากับเคารพคือเก่ากับบ่คิดว่า
เห็นพิรุษตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวแล้ว

ดูจากแววตาดูจากวิธีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

ครับตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ลงพื้นที่ไปสืบสวนหาพยานหลักฐาน
มันมีความเชื่อมโยงหลายอย่างมาก
ที่พุ่งไปที่อดีตพระกรกฎ

ซุดเลยทำเป็นซุดเลยแต่ตำรวจบอกว่าตอนนั้นเขาปฏิเสธไง
ปฏิเสธทุกอย่างพูดนั่นพูดนี่
มันแบบจับต้นชนปลายไม่ได้
เมื่อคืนนี้เชิญตัวมาเค้นสอบนะคะ
ถึงจะยอมรับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริง
และจัดฉากอำพลางคดีจริง
วันนี้ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
และอย่างที่บอกว่าข้อหานักข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ส่วนการทำแผนเนี่ยทางผู้ต้องหาเองก็สมัครใจไปทำแผนนะ
เพราะว่าจริงก็มีสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ไม่ไปทำแผนก็ได้อะไรแบบนี้

แสดงว่าที่ถือศิลป์ทำวัดสวดมนต์อยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นั่นน่ะสิคะตรงนี้โอ้โหแปลกใจมากจริงแล้ว